คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวของความแฝด
แฝดที่มาเป็นคู่มาพร้อมกับความเชื่อด้วยนะครับ
มีเรื่องราวอะไรแบบนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนั้น

ตลอดข่าววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวความแฝด
ที่มากับความเชื่อความแฝดที่ว่าจะมีอะไรบ้าง

เริ่มกันที่ต้นมะพร้าวแฝด
ไปกันที่บ้านเลขที่หนึ่งเก้าเจ็ดหมู่สี่ตำบลแม่สายอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา

สูงประมาณสามเมตรของป้าเหลิงเมืองมา
งานนี้ชาวบ้านต่างตื่นเต้น
เพราะไม่เคยเห็นต้นมะพร้าวแฝดมาก่อน
อีกอย่างครั้งที่ผ่านมาเจ้าของบ้านได้รับโชคครั้งใหญ่
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สองมาแล้ว
ปังขนาดนี้ชาวบ้านในตำบลและต่างพื้นที่
ก็เลยมาหาคุณป้าถึงที่บ้าน
เพื่อมาขอโชคกับต้นมะพร้าวแฝด
เหลิงเล่าว่าได้นำลูกมะพร้าวพันธุ์เมืองหนึ่งลูก
ปลูกที่หน้าบ้านซึ่งก็ปลูกได้ไม่นาน
ลูกมะพร้าวก็ได้แทงช่อลำต้นออกมาสองต้น
ลำต้นโตขึ้นคู่กันมาห้าปีแล้ว
ป้าแกก็เลยทำเสวียนล้อมต้นมะพร้าวเอาไว้
และบำรุงดูแลรักษาอย่างดี
ซึ่งป้าก็เชื่อว่าต้นมะพร้าวแฝดนี้
มีลูกขัดเทวดาสิงสถิตอยู่
สามารถโดนบันดาลให้โชคลาภแก่เจ้าของ
และผู้มาขอโชคก็มักสมหวังเช่นกัน
ต่อกันที่เจ้าแม่ตะเคียนคู่
นี่คือแม่ตะเคียนคู่ซึ่งเป็นแม่ตะเคียนเงิน

ตั้งอยู่ที่วัดกุนนเทียรุธาราม
หรือวัดห้วยขวางเขตดินแดงกรุงเทพมหานครนั่นเอง
ซึ่งตะเคียนสองท่อนนี้เป็นพี่น้องกัน
ถูกค้นพบจากใต้น้ำเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สอง
ก็ประมาณสิบห้าปีมาแล้วครับ
ตะเคียนผู้พี่หรือตะเคียนทอง
มีความยาวประมาณ ยี่สิบ เมตร มีอายุร่วมพันปี
ส่วนตะเคียนผู้น้องหรือตะเคียนเงิน
มีความยาวประมาณสิบสี่เมตร
ลักษณะจะคล้ายหัวเรือสุพรรณหงษ์
ซึ่งตะเคียนทั้งสองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่สาธุชนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก

ผู้คนก็มักจะมากราบไหว้ขอโชคลาภกันอย่างไม่ขาดสาย
อีกทั้งเขาเล่าขานกันต่อมาว่า
ใครที่มากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภกับเจ้าแม่
แล้วฝันเห็นท่านผู้นั้นจะสมหวังในสิ่งที่ขอ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้า
และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง